เมื่อวานนี้โอ้โหชาวบ้านเนี่ยหลายร้อยคนเลยนะ

ไปที่ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามความคืบหน้าทางคดีให้หน่อย
ร้องไปถึงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเลย ค่ะ
นี่นะครับที่ดินทิพย์นะ
เขาบอกมีสองสามีภรรยา

ก็ทำโครงการขายที่ดินจัดสรร
ในพื้นที่เชียงใหม่กับลำพูน

แจ้งความข้อหาช่อกงประชาชน
ล่าสุดวันนี้เดี๋ยวดูล่าสุดก่อน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจเนี่ย
ไปสกัดจับเจเปิ้ลได้แล้ว อ่า นี่ไงเจเปิ้ล
หนีไปอยู่นู่นฮะทางภาคอีสานแล้วก็ขับรถหนีไปเรื่อย
สุดท้ายไปจับได้แถวด่านขุนทศนครราชศรีมา นี่ฮะ ค่ะ
แต่ไม่เจอสามีนะ ได้เจเปิ้ลคนเดียวนะครับ อ๋อเจอเจเปิ้ลคนเดียว
มูลค่าความเสียหายเนี่ยสองร้อยกว่าล้านผู้เสียหายห้าร้อยกว่าคนนะครับ
เจเปิ้ลนางสาวพิชามนวัยสี่สิบเอ็ดปีสามีชื่อนายคณิสรนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับอ่าคือการหนีไปเนี่ย
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่มีชาวบ้านไปแจ้งความเนี่ย
เปิ้ลกับสามีก็หนีไปตามพื้นที่ทางภาคอีสาน
เปลี่ยนที่พักเข้าพักที่โรงแรมแห่งนั้นรีสอร์ทแห่งนี้
ใช้ชื่อบุคคลอื่นเข้าพัก แล้วก็ ปิดแล้วก็เปิดโทรศัพท์มือถือเป็นช่วง
คือตำรวจเขาไล่ติดตามเนี่ยเขาแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเจเปิ้ลนะฮะ
ค่ะแต่บางช่วงก็ปิดบางช่วงก็เปิดมันเลยต้องไล่แกะไปเรื่อย
จนล่าสุดวันนี้นะครับสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ย
ตำรวจไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเจเปิ้ลระบุพิกัดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
ก็ประสานนะฮะอ่าตำรวจทางหลวงก็ประสานเลยนะครับอ่า
กันเป็นทอดทอดไป สุดท้ายเนี่ยไปไล่จับได้ในพื้นที่อำเภอด่าน
ขุนทศนครราชศรีมาพอจับได้เนี่ยได้แต่เจเปิ้ลไม่เจอสามี
ตำรวจก็เลยให้เจเปิ้ลโทรหาสามี เพื่อจะบอกให้มาหากันนะ
มาเจอกันนะที่ตรงจุดนั้นจุดนี้ สุดท้ายพอมาก็เรียบร้อยฮะ
ตำรวจก็ได้อีกคนนึงนะครับก็ได้สองสามีภรรยาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กำลังส่งตัวมาที่สพสารพีที่เป็นพื้นที่หลัก
ของการเกิดเหตุ อ่านี่ตำรวจทางหลวงนะฮะ
ให้เจเปิ้ลโทรเรียกสามีมาสิอ่าทีแรกแยกกัน ค่ะ
มาเจอกันก็เรียบร้อยได้ทั้งคู่แล้วนะครับ
กำลังนำตัวไปพื้นที่คดีหลักตามหมายจับ
จากสองร้อยกว่าคนจากห้าร้อยกว่าคน
มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิมีทนาย เกิดผล แก้วเกิดมาด้วย แสง แก้ว
ค่ะ นี่ฮะหกคนนี้เนี่ย
คือแต่ละคนโดนก็ไปหลักแสนหลักล้านนะฮะหลักล้านก็มีนะครับ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
วิธีการของ ขบวนการหลอกซื้อที่ดินทิพย์ของเจเปิ้ลเนี่ย
คือทางสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาเปิดบริษัทเลยนะ

เปิดบริษัทลักษณะเหมือนกับบริษัทจัดที่ดินขายที่ดินจัดสรร

การทำยังไง เจ๊เปิ้ลเนี่ย จะไปติดต่อขอซื้อที่ดินจากเจ้าของที่ดิน ในแปลงที่เป็นแปลงแบบดูสวยๆอะ เดี๋ยว

ตารางวาหรือว่าร้อยตารางวาก็ได้

ที่อำเภอสรพีเนี่ย ผู้ที่ซื้อไปเนี่ย ซื้อล็อกหนึ่งห้าสิบหกสิบตารางวา
ในราคาที่สี่แสนห้าแสน
โอ้โหคุ้มนะ คุ้มเลยแหละ จับต้องได้ไหมสี่แสนห้าแสน
เขาซื้อทีเดียวเขาเอาหกล็อกเลย อ๋อ เขาเอาหกล็อกเลย
บอกว่าจะขอซื้อที่เพื่อมาทำที่ดินจัดสรร
ก็จะวางมัดจำไว้ให้ประมาณห้า
จากราคาที่เจ้าของเขาขาย แล้วก็เอาที่ตรงนี้เนี่ยมาตีแปลงอย่างนี้ ค่ะ
เพื่อจะไปประกาศขายซึ่งความจริงที่ที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงแปลงขนาดนี้ก็ได้
แต่นี่ตีไปแบบแปดสิบเก้าสิบแปลงอะ ก็คือซอยย่อยเลยอะ
เพื่อให้คุณอรัชพรจิ้มเลือกเลยจะเอาล็อกไหนราคาเท่าไหร่ก็ว่าไป
มีสำเนาโฉนดที่ดินมาให้ดูด้วยนะฮะเป็นหน้าสำเนานะเพราะว่าเขาไปติดต่อขอซื้อจากเจ้าของที่ใช่ไหม
วางมัดจำเอาไว้เขาก็ได้สำเนามาก็เอามาหลอกบรรดาลูกค้าต่อนะครับ
แล้วก็มีข้อเสนอที่ที่มันเยาวยวนนอกจากราคา
อย่างเช่นคือถ้าเป็นคนต่างด้าวก็ให้ซื้อได้นะเป็นชาติภัณฑ์ก็ซื้อได้
ไม่ต้องเข้าไม่ถึงระบบสินเชื่อธนาคารก็ซื้อได้นะ
หรือไม่ก็ อย่าง อย่างน้องวิน อันนี้คือ นี่ผู้หญิงค นนี้ซื้อ คนเดียวห้าหกแปลงเนี่ย โดนไปล้านสองนะขณะ นี้นะ ก็มี ทั้ง โฆษณา เราเห็นใน Facebook ค่ะ แล้วเรา ก็ คุย inbox
จากราคาที่ดินสองล้านกว่าจ่ายไปละล้านสองข้างของคุณอ๋อมเสื้อดำเนี่ย
จะมีน้องผู้ชายคนนึงเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงสักครู่หนึ่ง
น้องเป็นชาติภัณฑ์พ่อแม่เป็นชาติภัณฑ์เป็นไทยใหญ่
พี่เจี๊ยบ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีบัตรประชาชน แต่เจ๊เปิ้ลบอกไม่เป็นไรซื้อได้ ค่ะ
บางคนแสนกว่าก็มีบางคนเก้าแสนกว่า โอ้โห เหมือนกันเลย
เพราะว่าโดยหลักการเขาบอกผ่อนโดยตรงกับบริษัทเขาเลย
แต่เวลาโอนเนี่ยโอนเข้าชื่อบัญชีชื่อจริงของเจเปิ้ล
จ่ายเงินดาวก่อนสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะวันที่จองเนี่ยจ่ายห้าพันจากนั้นเนี่ยให้ผ่อนสามสิบหกเดือน
ตามมูลค่าของเงินที่เหลืออยู่ค่าที่ดิน แล้วถ้าผ่อนถึงสามเดือนแรกปุ๊บเนี่ยนะ ค่ะ
ผ่อนครบสามเดือนเนี่ยให้เข้าไปทำประโยชน์ใช้ที่ดินทำกินได้ก่อนเลย
ใช่เข้าไปทำได้เลยทำนู่นทำนี่ได้หมดไม่มีดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมที่ผ่อนอะ
มันมาโป๊แตกตรงนี้นี่แหละ เขาเริ่มเริ่มทำโครงการเนี่ยสิบโครงการนะ
โครงการขึ้นพร้อมกันตั้งแต่ช่วงกันยายนปีหกสี่ค่ะแล้วพอเขาเนี่ยทำไปผ่อนไปอะไรไป
จนครบสามเดือนเนี่ยเริ่มมีปัญหาคือเข้าไปอยู่ในที่ดินไม่ได้
เพราะไม่ได้มีการซื้อขายจริงกับเจ้าของตัวจริงเขาไง
ก็ไม่ได้จ่ายเงินให้เขาวางมัดจำไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะ
เขาก็เริ่มมีปัญหากันแล้วตามหาเจเปิ้ลเจเปิ้ลก็ผัดผ่อนเรื่อยมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
บางคนก็ผ่อนไปเป็นสิบเดือนแล้วเป็นปีก็มี
สุดท้ายเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ยเอาไงเนี่ยเริ่มมีหลายคนแล้ว
เริ่มมีหลายคนหลายคนมารวมตัวกันเอางี้ไหม
เราเอาโฉนดเนี่ยไปตรวจสอบกับที่ดินหน่อยไหม

เราเอาชื่อบริษัทไปตรวจสอบกับทาง หน่วยงานทางกระทรวงพาณิชย์หน่อยไหม

เอาลองฟังทางผู้เสียหายหน่อยนะฮะ
ไปเช็คครับว่าโฉนดนี้เป็นของใคร
เอาหน้าโฉนดไปเช็คแล้วก็ไปเช็คที่กรมที่ดินว่ามีการจัดสรรไหม
แล้วเรากำลังไปตรวจสอบว่าบริษัทนี้จดทะเบียนถูกต้องไหม
แล้วก็ทำธุรกรรมหลายอย่างตามข้อตกลงของกฎหมายไหม

ผมเห็นแม่ผมเนี่ยผมก็ แย่ เพื่อจะมาเก็บเงินซื้อที่ให้ลูก

เขาตั้งใจว่าผมว่าซื้อเงินเก็บลูกเรียนจบในบ้านอย่างนี้

คืออยากฟังละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านฟังอีกทีนึง

นะครับพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับ
บอกว่าความคืบหน้าทางคดีณขณะนี้ได้ผู้ต้องหาหลักทั้งสองคนแล้ว
ถ้าทางคดีนะครับร่วมกันช่อกงประชาชนเนี่ยเดี๋ยวจะขยายผลต่อ

ตำรวจจะขยายไปถึงบรรดาพวกพนักงานหรือว่าเซลล์ต่างที่อยู่ในบริษัทที่ว่าเจเปิ้ลเขาเปิดขึ้นมาเนี่ย

ว่ารู้ไหมรู้เห็นอะไรด้วยไหม

แล้วก็จะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจเปิ้ลกับสามีตอนนี้อายัดบัญชีไว้แล้ว
มูลค่าความเสียหายที่ผู้เสียหายห้าร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าล้านเนี่ยคุณรัชพร

ยัดบัญชีเจเปิ้ลกับสามีได้สามสี่บัญชีมีเงินเท่าไหร่รู้ไหม

แสดงว่าตอนที่ได้เงินมาเขาผ่อนมาเพราะว่าเขาผ่อนเนี่ยเขาส่งเงินเนี่ยเป็นชื่อเชเปิ้ลหมดเลยนะ

เตือน ไอ้ขั้นตอนเวลาเราจะซื้อ ค่ะ
เขามาตรวจสอบกันตอนหลังผ่านมาปีกว่า

จริงมันดูข้างหลังได้ไหมคะว่าใครเป็นผู้ถือครอง